เรื่องของการเมืองมาดูเรื่องของการหลอกเงินของแก๊งมิจฉาชีพกันสักหน่อยนะคะ
มีหญิงสูงอายุท่านหนึ่งนะคะอยู่ในพื้นที่จังหวัดนครนายก
มีคนขับรถมาที่หน้าบ้านบอกว่าคุณยายพาไปดูจุดที่เขาจะขายที่ดินหน่อย

ในขณะที่นั่งรถกันไปด้วยกันเนี่ยนะคะบอกว่าถ้าขายได้เนี่ยได้กำไรหลายล้านบาทเลยนะ
แต่ติดอยู่ปัญหาอย่างเดียวตอนนี้โฉนดมันติดธนาคารอยู่

ขอยืมเงินคุณตาเหรอ ขอยืมเงินคุณตาหน่อยเดี๋ยวจะไปถ่ายถอนโฉนดออกคุณตาคุณตา
และเสร็จแล้วก็เอาโฉนดไปขายกันขายที่ได้แล้วเรามาแบ่งกำไรกันนะคุณตา
แต่มีข้อแม้อย่างเดียวขอยืมเงินถ่ายถอนหน่อยตอนนี้ตอนนี้เลย

นายหมัดสและพึ่งคุ้มอายุหกสิบเจ็ดปี
เข้าให้ปากคำกับตำรวจโรงพักองครักษ์หลังจากที่ถูกสิบแปดมงกุฎ
หลอกเงินซื้อที่ดินไปกว่า แปดหมื่น บาท
ผู้เสียหายให้การบอกว่าวันเกิดเหตุมีรถเก๋งมาจอดแถวนั้นแหละ
บอกจะมาติดต่อซื้อที่ดินก็เลยอาสานั่งรถพาไปที่วัด
หลังจากนั้นแก๊งมิจฉาชีพเป็นผู้หญิงที่อยู่ในรถในสองคนแล้วก็ผู้ชายอีกหนึ่งคน

โดยคนขายบอกจะมีกำไรหลายล้านบาทแต่ขาดเงินไปถ่ายถอนโฉนดมาขาย
ก็เลยขอยืมเงินตัวเองไปแปดหมื่นบาท
จากนั้นแก๊งมิจฉาชีพขับรถพามาที่ตลาดองครักษ์มาถ่ายเอกสาร
แต่เมื่อมาถึงร้านถ่ายเอกสารทั้งหมดใช้ให้ผู้เสียหายลงไปถ่ายเอกสารให้หน่อยคุณตา
แต่พอกลับมาแล้วไม่เจอใครเลยรถก็ไม่อยู่คุณตาเลยรู้ว่าถูกหลอกค่ะ

จากนั้นคุณตาก็ยังพาผู้สื่อข่าวไปชี้จุดนะคะที่กลุ่มผู้ก่อเหตุนำตัวมาปล่อยทิ้งไว้ที่ตลาดด้วย

นั้นเขาก็เล่าให้ฟังบอกในตลาดองครักษ์เคยมีเหตุการณ์คล้ายกับผู้เสียหายเจอเนี่ย
แล้วเกิดขึ้นแล้วเนี่ยหลายครั้งแต่เป็นคนจากพื้นที่อื่นถูกหลอกให้มากดเงินให้

อกจากนี้ยังมีแม่ค้าในตลาดถูกหลอกไปแล้วกว่าสองแสนบาทด้วยนะคะ
แต่ทั้งหมดก็ยังไม่สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้เลย
ตำรวจบอกว่าเอาภาพผู้ต้องหาในคดีลักษณะเดียวกันมาให้ผู้เสียหายดู พบว่าเป็นคนคนเดียวกันค่ะ
ที่เคยก่อเหตุในลักษณะเดียวกันแบบนี้มาหลายจังหวัด
จากนี้จะติดตามตัว สิบแปด มงกุฎแก๊งนี้มาดำเนินคดีให้ได้ค่ะตำรวจบอกนะคะ